ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเวลามีเหตุการณ์จับยาเสพติดกัน

ที่เอายาเม็ดมาวางเรียงกันเป็นคำว่ายาบ้าตัวใหญ่บ้างอะไรบ้างใช่ไหม
คราวนี้มีมาเหมือนกันแต่ไม่ใช่ยาเสพติดค่ะแต่ก็เรียงกันได้ยาวเป็นคำ
นี่ถ้าคุณผู้ชมรู้ว่ามันคืออะไรนะคุณผู้ชมจะยิ่งขนลุก

แล้วเหลือให้กองเป็นปีละมิตข้างอะ
นับไม่หวาดไม่ไหวคุณมานั่งนับดูดิแต่ว่าน้ำหนักเยอะหรือมันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
คือคุณหมอเป็นคนโพสต์ไว้คือคนไข้นะเขามาด้วยอาการปวดสีข้างแล้วก็ปวดหลัง

นี่คุณหมอบอกของกลางที่พบในคนไข้รายหนึ่งหลังจากทนทุกข์ทรมานกับอาการปวดหลังและไตเสื่อม
ไม่ต้องบอกว่าคืออะไรเพราะเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนแล้ว
ข้างๆนี่กองเป็นปีระมิดได้เลยนะคุณอยู่ในตัวคน คุณหมอบอกเลยว่า มันอยู่ในตัวคนนะ ขนลุกนะ
ใครไม่อยากเป็นนิ้วกรุณาดื่มน้ำวันละหกถึงแปดแก้วต่อวันครับคิดซะว่าหมอขอ
นิ้วในไตใหญ่เบอร์เริ่มขอบคุณโครงการเก้าคนละเก้าที่นำเครื่องมือผ่าตัดนิ้ว
มาสู่โรงพยาบาลยะลาอะนี่ต้องขอบคุณด้วยเหมือนกันนะคุณหมอโพสต์แบบ
นี้เราเลยโทรไปหาเลยค่ะคุณหมอชื่อว่านายแพทย์สิริอนันต์ประสิทธิ์เป็น
แพทย์ชำนาญการพิเศษแผนกศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะโรงพยาบาลยะลา
คือนิ้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเกิดได้หลายสาเหตุแต่สาเหตุหลักหลัก
ที่ทำให้เกิดนิ้วได้บ่อยที่สุดก็คือการติดเชื้อในทางเดิน
ในไต เขาบอกว่าถ้าผู้ป่วยไม่มาพบหมอให้ผ่าออกเนี่ยนะคะ ไตอาจจะวาย แล้วก็อาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดจนเสียชีวิตได้ในที่สุด
คุณไม่รู้จะนับยังไงจริงอะ ชั่งกิโลเถอะ โอ้น่ากลัวน่ากลัวเอากินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆนะฮะอ้าว